คลิปเกิดขึ้นที่โรงลิเกแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมินะ
คนที่ไปดูส่วนมากก็ด้านหน้านะ
เอาเฉพาะด้านหน้าจะเป็นเด็กกับคนแก่แล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ช่วงที่ดูอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยมีการตะลุมบอลเกิดขึ้น
บนเวทีลิเกไม่ใช่ซีนซีนหนึ่ง
ก็คือช่วงบางช่วงบางตอนของการแสดงนะเป็นการรบกัน
ไม่ใช่ คนตีกันจริงตะลุมบอลกันจริงนะคะ ไม่ใช่นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากผู้ชายคนหนึ่งเขาเมาเหล้า

คณะลิเกเขาก็เลยจัดการด้วยการลากตัวลงไปข้างล่างนะคะ
แต่ว่าการควบคุมมันยากอยู่สักหน่อย
ภาพออกมาก็เลยเป็นลักษณะของการตะลุมบอล

พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันค่ะ

คนแก่ผู้ใหญ่เด็กกลัวถูกลุกหลง
คือก็ไม่ไม่คาดคิดมาก่อนว่ามาดูลิเกเนี่ย

อันนี้เกิดขึ้นที่ด้านหน้าบนเวทีลิเกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

รุมแล้วก็นอนบนพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
คาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเกิดอาการเมา
และเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเซ็งแทร่อยู่ในคลิป
ก็มีทั้งเสียงผู้หญิงคนแก่แล้วก็เด็ก

การเข้าระงับเหตุครั้งนี้ค่อนข้างช้านะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดเพชรชภูมิสุวรรณวราราม
จังหวัดชายภูมิ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ผู้โพสต์คลิปนี้เขาระบุข้อความไว้ด้วยบอกว่า

หน้าเวทีหมอลำหน้าโรงลิเกแบบนี้ไม่เคยเห็นสักครั้ง
เลวร้ายมากผู้ก่อเหตุเป็นชายใส่เสื้อสีดำ
กางเกงขาสั้นสีแดงถ่ายไว้แค่นี้
มัวแต่ตกใจห่วงลูกห่วงหลานห่วงยาย

เพราะหน้าโรงลิเกส่วนมากเป็นเด็กเล็กผู้หญิงคนแก่

ทุกคนเห็นเหตุการณ์แต่ไร้วิแววของตำรวจ

ลิเกไม่น่าผิดเป็นการช่วยกันระงับเหตุ
ถ้าลิเกไม่ทำแบบนี้คงเอาไม่อยู่
ไม่กล้านั่งดูต่อเลย
ที่อ่านมาทั้งหมดนี่เป็นข้อความนะคะ
จากคนที่โพสต์คลิปคลิปนี้นะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไป
มีคนแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของทั้งสองฝั่งนี่แหละ
ต่อมาคณะลิเกชื่อว่าดอกไม้มิ่งเมือง
โพสต์คลิปบนเวทีลิเก

เป็นคลิปที่เกิดขึ้นบนเวทีนั้น

กางเกงสีแดงเสื้อสีดำเนี่ย
ถือมีดถือไม้สองไม้สองมือเลย
เดินขึ้นมาแบบนี้บนเวทีโอ้โห

แล้วตัวละครที่เป็นลิเกต่าง

ก็เลยแก้ไขด้วยการจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
แต่ว่าอาจจะภาพออกมาเป็นลักษณะของการตะลุมบอล
เพราะว่ามันบานปลายสักหน่อยนะคะอ่า

ฟังดูบรรยากาศอีกสักครั้งค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย

ตำรวจเลยโทรเรียกตำรวจเลยโทรเรียกตำรวจเลย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่นะคะ

จากผู้ชายคนนี้แหละที่ถืออาวุธขึ้นมาบนเวที

แล้วก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่หน้าเวที
มีลักษณะของการบานปลายทางคณะบอกว่าไม่ได้เจตนานะคะ
จะไปทำร้ายร่างกายชายเสื้อดำกางเกงแดง
หลังจากนั้นกำนันได้นำตัวชายคนนี้ที่มีอาการ
คือเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเมาอย่างอื่นที่ไม่ใช่เมาเหล้า
ดูคลั่งนิดค่ะดูคลุ้มคลั่งนิดไม่ใช่การเมาเหล้าเนี่ยนะคะ
สงบสติอารมณ์และชายคนนี้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
อันนี้คณะนะคะทางคณะลิเกเนี่ยเขาชี้แจงเอาไว้ส่วนคณะลิเก
ก็มีผู้ชมชมต่อด้วยเหมือนกันเพราะว่าขาดตอนไปมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
สรุปเรื่องนี้จบนะ หมายถึงลิเกจบนะ แสดงจบค่ะ ดู จนจบ